คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันบ้าง
เพราะว่าสถานการณ์ต้องจับตามองไปที่คลัสเตอร์ตลาดย่านบางแคนะครับ
แล้วเขามีการตรวจเชิงรุกนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ตรวจกันไป ห้าหกพัน คนแล้ว
แล้วก็วันนี้เริ่มฉีดวัคซีนถือว่าเป็นการฉีดฉุกเฉิน
ให้กับผู้ที่มีความเสี่ยงในพื้นที่ตลาดบางแคร์ด้วยนะครับ
แต่เมื่อวานี้มีการแชร์ภาพกันออกมาบอกว่าโอ้โห
คนที่เข้าไปรับการตรวจเชื้อต่อแถวยาวเป็นกิโลกิโลแบบนี้เลย
จริงนี่ตอนที่นักข่าวของเราไปนี่คือรถไม่ติดแล้วนะคะ
แต่ว่ามันมีเมื่อวานนี้คือแบบรถติดแล้วคนไปเป็นพันเลยคุณสืบสกุล
สิโอ้โหเราขับรถไปตั้งไกลโอ้โหแถวยังไม่เห็นตรงหัวแถวเลย
หัวแถวอยู่ไหนบางคนยืนไหวก็ยืนบางคนยืนไม่ไหวก็ต้องนั่งข้างทางแบบนี้นะครับ
คือคุณผู้ชมฮะต้องบอกก่อนว่าทางกรุงเทพมนครเขาจัดจุดในการตรวจไว้
คือ สี่ จุดหลักนะครับก็คือตลาดวันเดอร์แล้วก็ตลาดใกล้เคียง
อันนั้นเป็นหนึ่งและหนึ่งพื้นที่ในการค้นหาเชิงรุกนะครับ
คือตลาดคลองขวางก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการค้นหาเชิงรุกนะครับ
คือชุมชนใกล้เคียงบริเวณโดยรอบก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการค้นหาเชิงรุก
แล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
จุดนี้แหละคุณ จุดที่เราเห็นประชาชนต่อแถวต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะฮะ
คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมก็เริ่มที่เปิดให้หน่วยบริการนี้
มาตรวจเชื้อแก่ประชาชนวันที่สิบห้ามีนาคมแปดร้อยสามสิบหกรายนะ
ประชาชนมาตรวจนะฮะและคิดดูเมื่อวานเนี่ย
ยอดของประชาชนที่มาต่อคิวก็คงไม่แพ้กันเป็นพันเหมือนกันนะครับ
เลยมีการแชร์เรื่องนี้กันไปในโลกโซเชียลนะครับ
ก็จะเปิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ
เขาขยายเวลาเพื่อจะตรวจให้กับประชาชนให้ครอบคลุมมากที่สุดนะฮะ
ส่วนยอดการตรวจนะครับของตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม
ทางหน่วยงานเขาตรวจหาเชื้อสำหรับประชาชนในพื้นที่ย่านบางแค
ก็พบว่าไม่ติดเชื้อเนี่ย ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย รอผลการตรวจอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม
รายและพบว่ามีประชาชนในเขตพื้นที่
แล้วก็ตลาดบางแคย่านบางแคแถวนี้ติดเชื้อ สองร้อยเก้าสิบสาม ราย
เขาบอกยอดมันยังพุ่งอยู่นะครับขณะที่เช้าวันนี้เอง
ก็ทางกรุงเทพมนครได้มีการจัดสรรวัคซีนซีโนแวค
ป้องกันโควิดสิบเก้าเพื่อเป็นการฉีดฉุกเฉิน
ให้กับกลุ่มเสี่ยงหรือว่าคลัสเตอร์ในพื้นที่ตลาดบางแคร์
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มฉีดกันตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้านะครับ
โดยมีประชาชนกลุ่มเสี่ยงเดินทางเข้ามาทั้งตรวจหา

เพราะสองวันก่อนก็ตรวจหลายพันแล้วนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็แจกบัตรคิวล่วงหน้าก่อนเข้ารับการตรวจหาเชื้อ
เพื่อลดขั้นตอนของการต่อแถวรอตรวจจากรถพระราชทาน
ก็เป็นรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย
ซึ่งทางกรุงเทพมนครได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย
ดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการตรวจเชิงรุกในพื้นที่ย่านบางแค
ก็ตั้งเป้าไว้ตรวจวันละ หนึ่งพัน ราย
ก็แจกบัตรคิวไปอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
จนกระทั่งไปถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม แล้วก็ตรวจไปถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ
โดยเฟซบุ๊คของคุณหมอธีรวัตรเหมจุธาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็โพสต์ระบุบอกว่า
ชาวบางแคร์ต่อแถวเข้ารับการตรวจโควิด
น่าจะมีการจองคิวและตรวจแยงจมูกครั้งเดียว
ถ้าไม่เจอยังสรุปไม่ได้ว่าไม่มีเชื้อนะ
คงจำกันได้นะที่มีการกักตัวจากต่างประเทศสิบสี่วัน
ทำไมต้องแยงจมูกถึงสามครั้งเพราะครั้งเดียวอาจจะหลุดได้
อันนี้หมายความว่าอะไรคุณหมอจะบอกว่า
ถึงคุณจะถูกแยงจมูกไปแล้วครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการตรวจหาเชื้อ
แต่คุณต้องไม่ประมาทอย่าคิดว่าแยงครั้งเดียวแล้วไม่พบเชื้อเนี่ย
คุณไม่ติดเชื้อดังนั้นสิ่งสำคัญมากคือคุณต้องแยกตัวออกจากคนอื่น
ใช่ค่ะ กักตัวให้ครบสิบสี่วัน
ถูกต้องเพราะว่ามันจะเหมือนกับหลายข่าวที่เราอ่านนั่นแหละ

นี่แต่พอตรวจรอบสองเอาเจอซะงั้น
นี่คือการตรวจหาเชื้อสำหรับประชาชนย่านบางแคร์นะครับ

ส่วนการเริ่มต้นในการฉีดวัคซีนฉุกเฉิน
ให้แก่คนในพื้นที่บางแคร์คุณวันนี้เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ตลาดบางแคกันหน่อยนะคะ
ซึ่งทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจจุดให้บริการฉีดวัคซีน
กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงแถวบางแคร์นี่แหละ
ซึ่งสำนักการแพทย์และสำนักอนามัย

เต็นต์ให้บริการฉีดวัคซีนโควิดวันนี้วันแรก

จะฉีดวันละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน
แล้วก็จะเพิ่มขึ้นในวันต่อไป
ตั้งเป้าเอาไว้จะฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ย่านบางแคร์หกพันราย
หรือจะฉีดจนกว่าจะหมดกลุ่มเสี่ยงนั่นเองนะคะ
ก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะทางที่ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการ
วัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็มีการพิจารณาขยายกลุ่มการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า
กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเพิ่มสามกลุ่ม
ซึ่งประชาชนกลุ่มเสี่ยงย่านบางแคนี่
ถือว่าเป็นหนึ่งในสามกลุ่มที่อนุมัติให้ฉีดวัคซีนฉุกเฉินนะคะ
เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนอย่างรวดเร็ว
อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของตลาดบางแค

แล้วก็มีคำถามว่าการอนุมัติให้ฉีดวัคซีน

มันจะไปกระทบกับยอดของวัคซีน
เพราะว่ามีการจัดสรรให้พื้นที่ต่างไปแล้ว
มันกระทบกับพื้นที่ต่างด้วยหรือเปล่านะครับ
คือนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็บอกว่าการฉีดวัคซีนฉุกเฉินให้คลัสเตอร์บางแคร์นั้น
จะไม่กระทบกับแผนการจัดสรรวัคซีนของประเทศ
ที่เพราะวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม

ก็จะทยอยเข้ามาอีกหนึ่งล้านโดส
ถือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตวัคซีนได้ดีได้รับคำชม
ว่าผลิตได้มาตรฐานกว่าหลายประเทศ
ก็จะมีการส่งให้ไทยในเดือนมิถุนายน

สร้างความมั่นใจกับประชาชนไปแล้ว

ว่าจะนำวัคซีนของยี่ห้อหนึ่ง
เข้ามารองรับสถานการณ์ในช่วงนี้ก่อนด้วยนะครับ
โดยการแพร่ระบาดโควิดคลัสเตอร์บางแคร์
จะส่งผลกระทบต่อการจัดเทศกาลสงกรานหรือไม่
ก็มีคำถามนี้ถามต่อท่านรองอนุทิน
รองอนุทินบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่

ก็ต้องเอาเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ
มติหรือว่าสิ่งต่างที่จะมีการผ่อนคลายผ่อนปลนออกมา
ในช่วงเทศกาลสงกรานจะเป็นอย่างไร
ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยติดตามการประชุมอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ก็เรื่องของการจัดสรรการฉีดวัคซีนนะฮะเขาบอกว่า
ถ้าคนในพื้นที่บางแคร์ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
มีความปลอดภัยมีความแข็งแรงจากวัคซีนแล้ว
ก็จะเป็นบุคคลที่ไม่แพร่เชื้อโควิดต่อไปไงคุณนะ
ป้องกันในกลุ่มนี้เอาไว้ก่อนนะครับ